มีคนร้ายนะครับที่เข้าไปขอดู
สร้อยข้อมือทองคำสามเส้น

เป็นสาวประเภทสองนะครับทุกผู้ชมครับ
มาเนี่ยรอบที่สามเนี่ยก็ยังไม่ซื้อ

แต่ตำรวจทำงานไวมาก
ตามไปจับได้ทันควันเลยนะครับทุกผู้ชมครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นยี่สิบสามกุมภาพันธ์เมื่อวานนี้
นี่นะฮะเป็นสาวประเภทสองนะฮะ
แต่งกายมาแบบผู้หญิงเลยใส่วิกมานะ

เป็นร้านทองในห้างนะครับที่ตัวเมืองกาลสิน
วิ่งหนีไปได้แค่สิบนาทีถูกจับได้
นี่นะฮะอายุยี่สิบสองปี
เขาบอกว่าเขาทำแบบนี้เนี่ยไม่ได้อยากได้ทองนะ

นี่เขาบอกเขาอยากติดคุกอีกรอบนึง

โตมี่บอกว่าเพราะว่า
ก่อนหน้านี้เคยก่อเหตุลักษัพนายจ้างถูกตำรวจจับ
ตอนนั้นอยู่ที่สอนอคันนายาวนะฮะที่ถูกจับติดคุกไปห้าเดือน
พ้นโทษออกมาเนี่ยกลางเดือนมกราคมออกมาไม่มีงานทำ
ไม่รู้จะทำอะไรหาเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง
สุดท้ายเนี่ยปัญหาชีวิตรุมร้าวตัดสินใจไปชิงทองเขา
เพื่อตั้งใจให้ตำรวจจับอยากจะกลับเข้าคุกอีกรอบหนึ่ง
โอ้โหมันได้ไหมเนี่ยอย่างนี้ แบบนี้ก็มีด้วย
คือมันต้องติดคุกอยู่แล้วล่ะเพียงแต่ว่าคุณไม่คิดจะตั้งใจทำมาหากิน
ว่ากลับตัวคืนสู่สังคมเลยเหรอ นั่นน่ะสิ